คุณผู้ชมช่วยดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ มีครูวิทยาลัยนาฏศิลป์ในจังหวัดนครปฐมเขามาโพสต์ไว้บอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เป็นนักเรียนชั้นม ห้า เดินข้ามถนน แล้วอยู่ๆถูกรถเก๋งพุ่งมาชนจนอาการสาหัส ได้รับบาดเจ็บทางสมองอาการโคม่านะคะ
แต่ในขณะเดียวกันคนขับก็เดินทางไปที่สอนอนะแล้วก็ไปให้การบอกว่าเขาไม่ได้ขับรถชนเด็กนะแต่เด็กวิ่งตัดหน้าเขาแบบกระชั้นชิดแล้วก็เลยเหมือนกับว่าทำให้รถเขาชน

ก็ฟังจากเสียงบรรยายคือลูกศรสีแดงคือรถเก่งคันเกาะเหตุนะ
และอันนี้คือกล้องหน้ารถของรถอีกคันนึง
เห็นว่ารถคันนี้ก็คือขับแบบคงจะรีบอะค่ะ
คิดว่าคงจะรีบจริงเพราะเนี่ยปาดขวามาเสร็จปุ๊บออกปาดซ้ายต่อใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วปุ๊บไปปาดขวาข้างหน้า
จังหวะปาดขวานี่แหละค่ะคือจังหวะที่พุ่งชนเด็กนักเรียนที่ข้ามถนนจนกระเด็นแบบนี้เลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้บนถนนพุทธมนตรสายห้าค่ะ
เด็กที่ถูกรถชนก็เป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนวิทยาลัยนาฏศิลปะศาลายานะคะ
ผู้ปกครองของน้องเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพพุทธมณฑลแล้ว
คนขับเก่งคู่กรณีก็ไปโรงพักแล้วแต่อย่างที่บอกเขาให้การบอกว่า
เด็กมาวิ่งตัดหน้ารถเขาในระยะกระชั้นชิด
ตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวชั่วคราวเพราะต้องรอหลักฐานอาการบาดเจ็บ

ครูวิทยาลัยหน้าตสินเกรงว่าลูกศิษย์จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เพราะว่าหลายคนพอเห็นคลิปนี้
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
นี่มันหนังคนละม้วนกับคำให้การของคนขับรถเก๋งเลยนะดูยังไงเนี่ย
คนขับรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วปาดซ้ายปาดขวาอันตรายมาตลอด
แล้วก็มาชนเด็กแล้วขอโทษคุณผู้ชมเด็กข้ามทางม้าลายนะคะ
อืม หลักฐานก็น่าจะชัดนะฮะนะครับ